ดูความคืบหน้าเรื่องของคดีฆ่าหันศพแอ๋มกันบ้างครับ
สารจังหวัดขอนแก่นก็นัดสืบพยานพยานโจทย์นัดแรกคดีฆ่าหันศพแอมนะครับ
พร้อมเบิกตัวเปรี้ยวและพวกไปร่วมสืบพยานด้วยครับ
สารจังหวัดขอนแก่นนัดสืบพยานโจทย์นัดแรกคดีฆ่าหันศพนางสาววริศรากลิ่นจุ้ยหรือว่าแอม
มีพนักงานอายการเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวปริยานุษย์นนวังชัยหรือเปรี้ยว
พร้อมกับพวกรวมห้าคนคือเอิญแจ้เบ้นและนิว
ข้อหารร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
มีเพียงเบนส์ที่ถูกตั้งข้อหามรับของจนเท่านั้น
สารอนุญาตให้ประกันตัวระหว่างสู้คดี
จึงเดินทางมาสารพร้อมกับครอบครัวด้วยครับ
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสี่คนถูกเบิกตัวไปที่ศาลจังหวัดขอนแก่น

ในขณะที่รถควบคุมผู้ต้องขังวิ่งเข้ามาในศาลจากการสังเกตก็พบว่าเปรี้ยวนั้น
หน้าเธอก็นิ่งเฉยไม่ได้แสดงอารมณ์อะไรออกมานะครับ
ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนของการสืบพยานฝ่ายโจทย์ทนายความของเบนส์จำเลยที่สาม
แจ้งต่อคณะผู้พิพากษาว่าลูกความได้ขอกลับคำให้การ
โดยรับสารภาพข้อหามรับของโจร
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เบนส์ได้ให้การปฏิเสธมาตลอด
แต่เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นคดีที่อายการได้ส่งฟ้อง
ลักษณะการร่วมกันกระทำความผิด
จึงยังไม่สามารถพิพากษาได้ครับ
โดยเบนส์ยังคงมีสถานะเป็นจำเลย
กว่าจะมีการพิพากษาคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมด
สำหรับวันนี้นะคะเป็นการสืบพยานโจทย์
นัดแรกจากทั้งหมดหกนัดด้วยกัน
ซึ่งเป็นการสืบพยานต่อหน้าจำเลยค่ะ
โดยผู้ที่จะเข้าเบิกความต่อสาร

เบื้องต้นประกอบด้วยพันธ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
ผู้กำกับการสพเขาสวนกวาง
ซึ่งจะเป็นผู้เข้าเบิกความเป็นคนแรก
ตามด้วยตำรวจชุดจับกลุ่มที่นำกำลังเข้าจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติด
ที่บ้านของเปรี้ยวที่ตำบลโคกสง่าอำเภอเขาสวนกวาง
โดยการขยายผลการจับกลุ่มการค้ายาเสพติดจากแอมผู้ตายเมื่อปี สองพันห้าร้อย
จนนำไปสู่การฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมในเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมานั่นเอง
ขณะที่การสืบพยานโจทย์ครั้งนี้ก็มี
ครอบครัวแล้วก็ญาติของทั้งสองฝ่ายนะครับ
เดินทางมาร่วมรับฟังจนแน่นห้องพิจารณาคดี
ซึ่งขณะที่พนักงานอายการดำเนินการสืบพยานโจทย์
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนก็นั่งฟังการสืบพยานด้วยสีหน้านิ่งเฉย
โดยมีเจ้าหน้าที่สารควบคุมอยู่อย่างใกล้ชิดนั่นเองนะครับ